คุณผู้ชมคะนอกเหนือจากคุณชูวิทย์เนี่ยอีกหนึ่งคนเนี่ยนะคะ
ก็น่าสนใจคือคุณปิยบุตรแสงกระหนกกุลค่ะ
ร่ายยาวเลยทีเดียวโพสต์ผ่านเฟซบุ๊คของตัวเอง ค่ะ
ขึ้นหัวด้านบนก่อนในโพสต์ว่าแก้สองเจ็ดสองปิดสวิตช์สว.
หากพวกเขาไม่ยอมอีกก็ถอยมาเป็นผู้นำฝ่ายค้าน
ที่สำคัญนะคะภายในโพสต์เนี่ยคุณปิยบุตรออกตัวก่อนเลยว่า
นี่คือความเห็นส่วนตัวไม่เกี่ยวกับพักเก้าไกล
ไม่ได้ชี้นำและครอบงำพวกนักร้องไม่ต้องไปร้องให้เสียเวลาด้วย
โดยใจความสำคัญของคุณปิยบุตรในโพสต์นะคะ
คุณปิยบุตรบอกว่าสวที่เขาไม่เห็นด้วยเนี่ย
ทำยังไงคุณก็เปลี่ยนใจเขาไม่ได้
ฉะนั้นก็เลยให้มาเปลี่ยนเป็นไปจัดการกับมาตรา สองเจ็ดสอง แทนค่ะ
คุณปิยบุตรบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่รอจัดการ

งั้นคุณต้องรอให้สวหมดอำนาจไปเหรอ
รอจนถึงพฤษภาคมปีหน้า แล้วพรรคก้าวไกลจะทนแรงเสียดทาน

ไหนจะมีคมหอกคมดาบของศาลรัฐธรรมนูญ
ที่รอง้างไว้อยู่อีกหลายคดี ครับ
นี่คือประเด็นที่คุณปิยบุพยายามพูดนะคะ
ว่าควรจะไปเสนอแก้มาตรานี้ให้เร็วที่สุดนั่นเอง
ว่าตอนนี้อย่างที่บอกไปคุณปียบุตรโพสต์เนี่ย
คือคมหอกคมดาบมาจากหลายด้านหลายทางนะ
สอสอที่ไม่เห็นด้วยสวที่ไม่เอาพวกเขา
และสารรัฐธรรมนูลในการที่จะให้ไปชี้แจงเรื่องของหนึ่งหนึ่งสองอีกนะครับ
โดยอ้างว่า หนึ่งหนึ่งสอง เป็นการปิดล้อมก้าวไกล

มีรายงานแบบนี้ออกมาแล้วนะคะว่า
เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาหรือบ่ายสามโมง

จะยื่นร่างกฎหมายเรื่องนี้ด้วยนะคะ

จะถอยให้พักเพื่อไทยไปเป็นแกนนำแทน
พักการเมืองอื่นก็ยังอาจจะอ้างได้อีกว่า

ทำยังไงก็เปลี่ยนใจคนเหล่านี้ไม่ได้
ทีนี้คุณปียบุตรโพสต์ต่อนะฮะ
บอกว่าผมเนี่ยขอสนับสนุนแนวคิดของคุณพริษฐ์วัชร คุณพริษฐ์ค่ะ
คุณพระฤทธิวัชรสินสสพักก้าวไกล
เตรียมเสนอร่างรัฐธรรมนูลแก้ไขเพิ่มเติม
เพื่อยกเลิกมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง โดยทันที
และสสพักก้าวไกลก็เตรียมเข้าชื่อเสนอร่างแล้ว
และเห็นว่ารัฐสภาจึงควรเร่งดำเนินการยกเลิกมาตรา สองเจ็ดสอง โดยเร็วที่สุด
ผมเชื่อว่าไม่เกินสี่สัปดาห์
ก็สามารถทำได้เสร็จเรียบร้อย

เพราะว่าคุณปียบุตรบอกแบบนี้
นี่คือวิธีการต่อสู้แบบเป็นไปได้
การลงคะแนนเสนอพิธาไปเรื่อยโดยไม่ได้ทำอะไรอื่นเลย
มันจะไม่มีทางที่จะได้คะแนนเพิ่มมากกว่าวันนี้
พักก้าวไกลต้องทำให้ประชาชนเห็นว่าพยายามสู้อย่างสุดความสามารถแล้ว
และประจานระบบนี้ให้สังคมได้รู้
ใช่ค่ะ แล้วเจ้าตัวก็ยังบอกด้วยว่าให้เร่งบรรจุญัตตินี้เข้าไป
คือให้เร็วที่สุดแต่อย่างที่บอกว่าใช้เวลาไม่เกินสี่สัปดาห์
เจ้าตัวบอกแบบนี้น่าจะสามารถทำได้
อย่างที่บอกแล้วค่ะว่ารายงานวันนี้ประมาณบ่ายสามโมง
พรรคก้าว ไกลจะ มีการ ยื่นร่าง กฎหมายแก้ไข มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ยกเลิกอำนาจส วนั่นเอง ไข เพราะว่า ในขณะที่ท่านลงคะแนนนั้น ท่าน เหลือบไป เห็น
แต่ทีนี้คุณผู้ ชม คือเรื่องนี้ มันต้อง ดูอย่าง หนึ่งนะขึ้นที่จอด้านหน้าเนี่ยนะครับ
คือเราต้องย้อนมาดูรายละเอียดด้วยเพราะว่ารัฐธรรมนูลปีหกสิบสอง
จริงคือ มัน แก้ไขยาก นะ เงื่อนไขมันเยอะอยู่นะคะ ต้อง กราบขอบคุณท่านประธานนะครับ ที่ กรุณา ยึดแนว
เพราะอะไรล่ะสิ่งที่ก้าวไกลจะทำได้ก็คือเสนอ
โอเคอันนี้เสนอทำได้แต่ว่าด่านต่อไปที่เจอมันก็ไม่ง่ายนะคะ
เพราะว่าต่อให้จะเสนอเรื่องนี้มาเนี่ยนะว่าจะยกเลิกสองเจ็ดสองเนี่ยนะ
แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันต้องใช้เสียงต้องใช้เสียงโหวตครึ่งหนึ่งของสองสภา

ใช่ใช้สวหนึ่งในสามก็แปดสิบกว่าคนแล้วต้องมีฝ่ายค้านอีกยี่สิบ
คำถามคือฝ่ายค้านตอนนี้คือใคร
นั่นสิ แล้วก็เสียงครึ่งหนึ่งของสภาคือสามเจ็ดห้าเนี่ยนะฮะต้องมีสวถึงหนึ่งในสามเลย ใช่
ฝ่ายค้านตอนนี้ก็ยังไม่รู้เป็นใครใช่เพราะว่าเรายังไม่ได้ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้าน
ถ้าเกิดว่าดูตามหน้าจอเนี่ยโอเคช่องของผู้มีสิทธิ์เสนอ

สเต็ปเสียงโหวตตรงนี้จะเอามาจากที่ไหนยังไงยังไม่ต้องมองต่อไปนะ
ถึงการทำประชามติหรืออะไรนะ
เอาแค่ตรงเสียงโหวตแต่ยังไงก็ตามนะครับทางก้าวไกล
เขาก็จะเดินหน้าเรื่องนี้นะ
แล้วก็จะทำคู่ขนานไปกับเรื่องของการโหวตนายก
สักกี่รอบก็ตามนะฮะ

เพราะว่าในการโหวตนายกมันจะวันที่สิบเก้านี้แล้วเนอะ